เห็นเขาจอดแล้วก็เห็นคนกลางลงมาฉี่
ลงมาฉี่ก็เห็นคนข้างหลังสุดน่ะ
คนที่สาม กระชากลุงลงแล้วก็ล้มฝั่งนี้
ลงฝั่งนี้เสร็จแล้วก็คุยกันอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน

ก็เห็นก็ลุงเขาก็ขยับตัวแบบจะวิ่ง

แทงรอบรอบสองรอบไม่รู้เหมือนกัน

ก็แทงอีกเขามาอยู่ในซุกก่อย่า
ก็รั่วแบบไม่ยั้งเลย
แบบรัวเลยใช่แบบเร็ว
เร็วมากน่าจะประมาณสิบกว่าจุด

ใช่เขาล็อกคอแบบนี้เขาแทง
แต่ไม่รู้ว่าลุงจะสะบัดตัวไปโดนข้างหน้าด้วยหรือเปล่า
ก็ดูก่อนแล้วก็เห็นแบบแทงไม่ยังแทงแบบรัวแล้วก็น้องก็ตะโกนเลยอะ

ไม่ได้ยินแค่ได้ยินว่าผมยอมแล้ว

ไปเมื่อคืนมาตอนประมาณตีสาม
เพราะว่าอยากเห็นหน้าน้าเป็นครั้งสุดท้าย

ได้แบบเฮ้ยยังมีเสื้อวินอยู่เลยอะยังใส่เสื้อวิน
เราก็เห็นเราก็นึกถึงเนาะคงน้าคงเจ็บมากทรมานมากจริง
คงจะแบบสู้สุดฤทธิ์คงคิดว่าอย่างนั้นอะ
ไม่รู้ว่าเขาทำทำร้ายขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างนี้
อยากบอกกับโจ้ว่าทำไมคุณถึงทำได้ขนาดนี้อะ
ทำแบบ เยอะมากอะถ้าคุณจะเอาทรัพย์สินไปอย่างเดียวคุณก็เอาไป
แต่ทำไมคุณต้องนำน้าให้ถึงตายขนาดนี้ค่ะ
เขาไม่สู้อยู่แล้วอยากรู้ว่าเขามีความเป็นคนอยู่หรือเปล่าแค่นั้นนะ

ข่าวที่เราเห็นอยู่เพิ่งจะเกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงมานี้เองนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น ก่อนเที่ยงคืนนะคะ
แล้วก็เหตุการณ์ในพื้นที่ที่เกิดขึ้นเนี่ย
คือจริงใน คือในกรุงเทพมันมันยังมีที่เปลี่ยวอยู่นะคะ

ที่คุณผู้ชมเห็นภาพที่นักข่าวเข้าไปเนี่ยที่มันสว่างเนี่ยเอ่อ
มันอาจจะเป็นกล้องของการถ่ายทำด้วยนะคะแต่
จริงแล้วไฟถนนไม่ได้มี
แล้วก็จากการถามผู้ที่มาร่วมรายการกับดิฉันเนี่ยนะคะ
คือเนี่ยค่ะอันนี้คือแสงสว่างมันมาจากไฟด้านบนทางด่วน
เพราะว่าซอยนี้มันอยู่ใต้ทางด่วนนะคะ
แล้วก็เข้าไปดิฉันก็พยายามถามคือนึกไม่ออก
นึกไม่ออกว่าเอ๊ะถ้าสมมุติ รูปร่างหน้าตาของซอยมันเป็นแบบนี้
นึกไม่ออกว่าผู้โดยสารจะเข้าไปเพื่อ เพื่อจะไปพักตรงไหน
แต่ว่ามันไม่ใช่ไม่มีที่อยู่อาศัยนะคะคุณผู้ชมซอยนี้มีนะคะ
แต่ว่าถนนเข้าไปยังเป็นถนนในลักษณะที่เหมือนกับแบบเป็นดินเป็นหินอยู่เลยนะ
แล้วก็ไม่มีไฟถนนของตัวเอง
ก็พยายามถามเพื่อนร่วมวินนะคะบอกว่ามันมันมีไหม
เวลาเรียกเข้าไปแล้วเข้าไปซอยนี้ก็อาจจะเจออยู่บ้างนะคะคุณผู้ชม
ส่วนหนึ่งเรื่องนี้เนี่ยมันก็ มีความน่าเห็นใจสำหรับครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ
เพราะว่าเป็นคุณพ่อที่แยกทางกับคุณแม่นะคะบ้านนี้แล้วก็มีลูกชายสามคนด้วยกัน
ลูกชายคนโตเรียนจบแล้วเรียบร้อยนะคะคุณผู้ชม
ว่าคนเล็กคนเล็กเนี่ยอายุประมาณ สิบสี่ สิบห้า คือคนที่ผู้ตายเนี่ยห่วงที่สุด
ก่อนหน้านี้น้องคนเล็กเนี่ยไปอยู่กับญาตินะคะแล้วก็เพิ่งจะกลับมาอยู่ในการดูแลของคุณพ่อคืออยู่บ้านเดียวกับคุณพ่อเนี่ยสักช่วงปีที่ผ่านมานี้เองนะคะ
แล้วก็เพื่อนฝูงก็จะทราบว่าผู้ตายเนี่ยจะห่วงลูกคนนี้ห่วงที่สุด บอกว่าที่ทำงานทุกวันนี้ก็คือห่วงที่สุด
ดิฉันเห็นกายภาพของซอยก็เลยถามว่าเอ๊ะแล้ววินเนี้ยในเวลานั้นเนี่ยมันขวักไขว่แค่ไหนที่จะเรียกไปตามจุดนั้นจุดนี้ปรากฏว่าวินที่มีขนาดร้อยกว่าคันนะคะคุณผู้ชมกลับมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่มาในช่วงกะกลางคืน
เดี๋ยวทั้งหมดนี้เราจะคุยกันในรายการนะคะหนึ่งท่านคือลูกชายคนโตนะคะคุณวรินทร์อมรสุขสันต์อีกหนึ่งท่านเป็นเพื่อนร่วมวินกันนะคะชื่อพี่ดอนคุณดอนนะคะแล้วก็อีกหนึ่งท่านขอเรียกว่าพี่เกียรตินะคะคือก็เรียกชื่อสมมุติทั้งสองท่านละค่ะพี่ดอนกับพี่เกียรตินะคะที่ เห็นในช่วงไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะมันจะสามารถ

ถ้าคนไม่ใช่แถวคนดอนเมืองเนี่ยนะคะอภิดอนก่อนก็ได้ครับคือถ้าเราเห็นตามภาพที่น้องนักข่าวไปนะคะคุณพลอยสจีไปเนี่ยนะคะดิฉันเข้าใจถูกตามข่าวเลยมันอยู่ใต้ทางด่วนใช่ครับไฟของถนนเส้นนี้เองไม่มีไม่มีครับไม่มีเลยใช่ไหมไม่ใช่มีแบบเว้นห่างห่างไม่มีเลยไม่มีไม่มีครับไม่มีนะคะคุณเกียรติไฟที่ได้ก็จากบนทางด่วนใช่เป็นไฟทางด่วนส่องลงมาครับ

ตรงที่เกิดเหตุเนี่ย เป็นเป็นรีสอร์ทเป็นเป็นเหมือนห้องพักรายวันโรงแรมรายวันอย่างเงี้ยครับ อ่า อะเนี่ยพี่ดอนกับพี่เก๋คะอย่างเงี้ยคือที่ ตรงที่ตรงที่เดินกันอยู่เนี่ยคือ เนี่ยแหละเวลาถ้าสมมติเรา ต้องไปส่งลูกค้า ก็เนี่ยแหละบนเส้นนี้ ตรงที่เป็นหญ้าเนี่ยคือแค่เป็นที่ที่เขายังไม่มาสร้าง แต่ถ้าเว้นไปอีกเราจะเจอบ้านคนเป็น บ้านเดี่ยวถูกไหมคะครับอ่าฮะ ครับ ครับครับใช่ครับครับ ใช่ครับ

ทรงแบบไหนพี่พอนึกออกไหม อันนี้คือตอนนั้นมันสังเกตไม่ออกไม่นึกว่าจะเกิดเหตุแบบนี้
คือเอาจริงคือเวลาเราขับสวนกันเราก็ไม่นึกหรอกว่ามันใช่ไหมคะเราไม่ได้ทันเห็นหรอก
ไปไกลอย่างเงี้ยได้ตังค์เยอะได้ตังค์เพิ่มภูมิใจกับเขา เดี๋ยวนะคะ
ตรงวินตรงวินที่เราอยู่เนี่ยคือจุดตั้งวินอยู่ตรงไหนนะคะ
ห่างจากที่เกิดเหตุแปดกิโลครับแปดกิ
วินเราอยู่เขาเรียกวินเขาเรียกมีชื่อวินไหมพี่หรือเขาเรียกชื่อที่ตั้งว่าอะไรคะ
จากตรงวินเราเนี่ยนะคะกับจุดเกิดเหตุแปดโล แปดโลครับ
โลแบบแปดโลแบบไปไปในซอยลัดซอกแซกหรือหรือแปดโลแบบไปถนนใหญ่แล้วค่อยไปเจอซอยนี้ซอกแซก

วิ่งมาถึงไฟแดงวัดพุทธเนี่ยสี่กิโลก็คือจะเป็นสุดเขตของกทมละ ค่ะ
พอสุดเขตกรทมเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะเป็นเลี้ยวขวาไปปทุม
เป็นเป็นเขตเขตรอยต่อระหว่างนนทบุรีกับปทุม อ่า
แปดโลนี่ถือว่าไกลไหมคะสำหรับวินตรงนั้นที่เราอยู่

เพราะมันมีมันมีมันเหมือนกับเป็นเป็นโซนที่เราเก็บอย่างเงี้ย

วินนี้ใหญ่ใหญ่หลายคนใช่ไหมคะ

คนหรือคันเวลาเขาเรียกเขาต้องเรียกอะไร
มันจะไม่เหมือนพี่แท็กซี่ใช่ไหมอย่างพี่แท็กซี่บางทีเขาคันเดียวเขาเขาขับกะครับ
กะเช้ากะกลางคืนใช่ไหมคะของเรานี่คือคันใครคันมันเสื้อใครเสื้อมัน
ก็แล้วแต่ว่าเราจะออกมาเช้าหรือ กลางคืน
ไม่ได้จำกัดว่าใครจะออกมาตอนไหนก็ได้ครับใครอยากมาวิ่งตอนไหนก็มาครับไม่ได้ห้ามครับ
แล้วตามปกติช่วงช่วงกลางคืนนะคะก็คืออาจจะนับตั้งแต่เย็นข้ามแล้วไปจนถึงข้ามไปเช้าเนี่ย
ประจำวินกันอยู่เยอะไหมคะ มันจะอยู่เยอะๆก็คือช่วงบ่ายสามถึงห้าทุ่ม

คือช่วงแรกๆพ่อก็จะอยู่ช่วงเช้า
ปกติทั่วไปก็ คือออก อ่า
แปดโมงอะไรเงี้ยครับ กลับมาตอนเย็น แต่มีช่วงหลังๆเขาก็จะมาเปลี่ยนเป็นวิ่งกะกลางคืน อืม อืม

ก็ได้สักพักหนึ่งประมาณสามปีสี่ปีประมาณ

ก็เห็นเขาบอกว่า ห่วงผู้โดยสารตอนกลางคืนเพราะว่าบางทีแบบว่า ในในกรณีที่ว่า เหมือนแบบว่ามันไม่มีรถ อะไรเงี้ยครับพ่อก็เลยเลือกวิ่งกลางคืน

ตอนกลางคืน ใช่ครับหนึ่งเลยเพราะว่า ตอนกลางคืน
พ่อเขาบอกว่ามันไม่มีรถแล้วเราก็เหมือนแบบวนมาอีกก็เจออีกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
คุณวรินทร์เคยคุยกับคุณพ่อไหมว่าแบบพ่อมัน
เคยครับเคยอยู่ว่ามันอันตรายนะเพราะว่าหนึ่งเลยมันหลายอย่างคือช่วงก่อนก่อนที่จะเนี่ยตอนนี้ที่ผมเจอเองมันก็มีแต่คือมันไม่ได้เกิดตรงที่แถวบ้านเราไงมันก็มีที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นข่าวเราก็บอกแต่สำหรับผมกับพ่อคือไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่ครับผม

ใช่ครับเพราะว่าหนึ่งเลยก็พ่อขับ ช่วงที่ผมทำงานเนี่ยผมจะออกเช้า แต่พ่อก็จะนอน อ่าแล้วพอผมกลับมาแล้วพ่อก็จะออกไป อืม อืม

พี่คือวินช่วงเย็นๆตอนกลางคืนรถน้อยเหรอวินใหญ่นะร้อยกว่าเนี่ยใหญ่ไหม

แต่คนน้อยเหรอคะช่วงกลางคืน

แล้วก็จะดูเงียบหน่อยคนคนขับวินก็เข้าบ้านทยอยเข้าบ้านอย่างเงี้ย
แล้วคุณนพดลแกเคยคุยด้วยไหมคะว่าทำไมแกมาขับกลางคืนเนี่ยช่วงหลังอะ
บางทีแกก็ แกถ้าอย่างแกวิ่งอย่างคืนเนี่ยแกจะลากกันเช้าเลยครับ
เพราะว่าเช้าเนี่ยแกจะซื้อข้าวไปฝากตัวเล็ก

ลูกชายคนเล็กครับแล้วก็รับมาโรงเรียน
เพราะเพราะที่บ้านแกห่างจากโรงเรียนประมาณ ห้ากิโลครับ ห้ากิโล อืม
แกก็เอาข้าวไปให้ลูกกินแล้วก็รับลูกมาโรงเรียนแล้วแกก็กลับบ้านไปนอนครับ

ใช่ของแกก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
ดิฉันก็มีความลำบากใจในการชวนคุณวรินทร์คุย
มันมันเหมือนกับพูดสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นเนอะ

อย่างที่คุณพลอยสจีได้สัมภาษณ์นะคะคุณผู้ชม

ซึ่งเอางี้นะคือถ้าเรามองแบบนี้

คำว่าข่าวปกติหมายถึงว่ามันไม่ได้มีเงื่อนงำ

ว่าจะเกิดขึ้นจากคนแค้นกัน

คือนี่คือเหมือนกับก็คือปล้น

วินนี้เจอสถานการณ์แบบนี้บ่อยไหมคะ
แบบเนี่ยผู้โดยสารจี้ชิงปล้น

เท่าที่ผมผมมาอยู่นี่ก็

น่าจะเจ็ดแปดปีดีกว่าก็คือผมมาใหม่

เจ็ดแปดปีที่แล้วมีที่วิน

แต่มันโอ้เกือบสิบปีอะ ครับแต่มันนานมาก
ครับก็คือแบบ ตอนนั้นแค่ป้นแต่ไม่ได้ทำร้ายอะไรใช่ไหมคะ

แต่ว่าเขาพอเขาถูกรู้ตัวว่าป้นปั๊บเนี่ย

พี่จำได้ไหมเหตุการณ์แปดปีที่แล้ว

ถ้านับจากการเข้าไปในซอยลึกห่างกันไหม
ทำไมพี่คนนั้นเขาถึงแบบทิ้งรถแล้ววิ่งออกมาทัน

คุณพ่อมีบาดแผลบนตัวเท่าไหร่เท่าไหร่ อ่าถ้า
ถ้าตอนแจ้งเมื่อคืนจะบอกว่าสิบห้าครับ
แต่ว่าวันนี้ที่ตรวจ แล้วที่โรงพยาบาล ธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติก็ ยี่สิบสี่ แผล

มีที่หลังสิบแผลครับ แล้วก็หน้าอกสี่ ชายโครงหนึ่งหรือสอง
แล้วก็ช่วงล่างแทงขาแทงข้างล่างด้วย
ตำรวจหรือว่าคุณหมอได้บอกไหมคะว่าแผลจำนวนแบบนี้และกระจายลักษณะแบบนี้
น่าจะเกิดจากการต่อสู้หรือยังไงอธิบายไหมคะบาดแผล
ก็คือเขาก็เหมือนประมาณว่าอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้
เพราะว่า คือ อาจจะเป็นคนคือคนที่ทำอะ ผมก็ไม่รู้นะ ว่าพ่อสู้หรือเปล่า
แต่เขาบอกว่ามีร่องรอยแต่คือ คนโดนแทงแล้วจะสู้ได้ยังไงสองคน
คือคุณก็เห็นเขาเจ็บคุณก็ขโมยไปสิอยากได้อะไรคุณก็เอาไปดิ
ทั้งที่พ่อผมก็บอกแล้วว่าอย่าทำ
ดูแล้วมีตำรวจหรือว่า คุณหมออธิบายไหมคะว่าลักษณะแผลแบบนี้คือ ตั้งใจ
ตั้งใจครับเพราะว่าหนึ่งเลยเพราะว่าแทงที่

คือไม่ไม่ใช่ว่าจะแค่หยิบมาขู่แล้วเอาทรัพย์สินนะใช่ไหมคะถ้าถ้าถ้าฟังแบบนี้เนี่ย
คือ ก็คงจะ เอาทรัพย์สินด้วยแหละมั้งครับแล้วก็อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจ

เพราะว่ามันไม่น่าจะมีเงื่อนงำว่าเป็นความแค้นส่วนตัว
ตามแค้นตามฆ่าไม่น่าจะไปทางนั้นถูกไหมคะ เอ่อ ถ้า
ถ้าเป็นชิงทรัพย์คือก็ไม่รู้ว่าทำไมแผลจำนวนเยอะขนาดนี้
ถึงถามว่าร่องรอยการต่อสู้มันเยอะไหม
มีดที่ใช้ บอกบอกไหมคะว่าใช้มีดทั้งหมดกี่เล่ม

ผมว่าก็น่าจะสองอะก็น่าจะคนละเล่มอะครับ
บอกไหมคะว่ามีดน่าจะเป็นมีดในลักษณะแบบไหน

เพราะว่าผมคิดว่าถ้าเขานั่งรถมา คงพกไม่ได้ยาวหรอกครับ

พี่ดอนพี่ดอนนี่สนิทกับคุณหน่องผู้ตายเนอะ

แกเคยบ่นกลัวไหมเอาจริงแกขับกลางคืน
นะครับเหมือนกับความเคยชินของแกมากกว่า
พี่ซอยเนี้ยถ้าเป็นวินอะ อย่างเราเป็นวินเนี่ย ครับ
ซอยนี้ ยังไงก็ต้องเข้าไปเหรอ

คือเวลามันมีข่าวว่าอย่างเช่นแท็กซี่โดนจี้โดนปล้นบ่อยๆเนี่ย
มันจะมีบางจุดที่แท็กซี่อาจจะต้องปฏิเสธนะคะ
เฮ้ยอันนี้แบบเฮ้ยเรารู้ว่ามันเปลี่ยว

คือมันมันเป็นซอยที่ต้องปฏิเสธไหม
ถ้าเราเป็นพี่วินแล้วมีแบบพี่ผมเข้าซอยนี้
ถ้าปฏิเสธแล้วก็ถ้าเขาฟ้องเราเราก็ซวยครับ

ถ้าผู้โดยสารจะแกล้งก็แกล้งได้ อ่า
แจ้งทีพวกเราก็โดนโดนขนส่งปรับที ก็พันสองพันนะ แบน
พี่เกียรติจำรายละเอียดของสองคนข้างหลังไม่ได้เลยถูกไหมคะ

จะมีลักษณะแบบเช่นดูมึนเมาไหม
ดูดูไม่ออกเลยครับ ดูไม่ อืม ก็เห็นแต่เออผู้โดยสารนี่ซ้อนธรรมดา
ได้แค่มองกันนะผมก็เตรียมตัวจะยูเทิร์นกลับเนี่ยเขาก็รอสัญญาณไฟแดงที่จะตรงไป
แล้วก็นั่นแหละครั้งสุดท้ายที่เจอกัน
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักสักครู่ช่วงหน้าคุณวรินทร์แล้วก็ทั้งสองท่านน่าจะได้ฟังจากพยานแล้วในข่าวนะ
น้องน้องค่อนข้างเล่าละเอียดนะคะเดี๋ยวเราจะคุยกับน้องอาร์ม
ซึ่งเป็นผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะคะว่า น่าจะพอบอกรายละเอียดได้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราจะคุยกับพยานในเหตุการณ์ของคดีนี้นะคะ
น้องอาร์มนะคะขอใช้ชื่อนี้ในในรายการนะคะอาร์มสวัสดีค่ะ

ค่ะอามอามเล่าตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่อามเห็นว่ามีรถวิ่งเข้ามา
เห็นอะไรชัดเจนเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างครับ
ตอนแรกอาร์มเห็นแบบเขามาจอดรถหน้าหน้าบ้านนะครับหน้าประตู ใช่อ่า
เห็นเขาแบบสไตล์ลุงเขาแบบจะเลี้ยวกลับอะไรนี้น่าจะเป็นทางเปลี่ยวนะ แล้วก็ เห็น อ่า
แล้วก็เห็นแบบสุดท้ายเขาเอ่อ
ไปตรงต่อลุงก็ไปตรงต่อ

ก็เห็นไปตรงต่อแล้วก็คนกลางอะเขามาซ้อนกันสามคนครับ
ผู้โดยสารสองคนแล้วก็วินคนหนึ่ง แล้วก็คนกลางนะครับอ่าเป็น ผู้ชายตัวเล็กๆเตี้ยๆหน่อยครับ
เขาลงมาปัสสาวะ

แต่ปัสสาวะจริงหรือว่าไม่จริงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
พอจะเห็นแบบรูปร่างอย่างเดียว
แล้วก็เห็นคนข้างหลังสุดอะคนซ้ายสุดกระชาก อ่าผู้ขับวินอะ
กระชากลงแล้วก็ลงกับพื้นก็คุยกันอะไร
ก็ไม่รู้เหมือนกันน้องไม่ได้ยินน้องอยู่ไกลน้องแอบมองอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เห็นเขายกมีดมา แต่น้องไม่รู้ไม่รู้ว่ามีดหรือว่าปืนอะไรแรกๆ
แต่เห็นแบบเงาแบบมีดแบบวิงวับอะไรแบบเนี้ย
ก็เห็นว่าเฮ้ยแบบเขาทำอะไรกันอะไรอย่างนี้
คิดในใจว่าเออเพื่อนกันต้องต่อยขนาดนี้กันเลยเหรออะไรเงี้ย คือ

อ่า ใช่แล้วก็เห็นแบบลุงเขาอะแบบท่าทางแบบจะวิ่ง
แต่ลุงเขาอะวิ่งไม่ทันโดนกระชากต่อก็โดนแทงรอบหนึ่งก่อน
ไม่รู้ว่ารอบหรือสองรอบเหมือนกัน แล้วก็เห็นลุงเขาวิ่งไปอีกทีหนึ่ง
โดนแทงแล้วก็พอสุดท้ายอะลุงเขาอะโดนแทงอย่างแบบ
ไม่ยั้งเลยแบบรัวๆเลยนะครับพี่ แบบ อามครับ
ครับพี่ถามอาร์มแทรกแบบนี้นะคะคือจังหวะตอนแรกที่อาร์มเห็น
เหมือนรถจะเลี้ยวกลับออกไปทางหน้าปากซอยเหรอ
ใช่ครับแต่ลุงเขาอะว่าเออทางนี้มันเปี่ยวอะไรแบบนี้
มันคงสุดทอยไอ้สุดซอยแล้วครับ อ่าอ่าแต่ทีนี้ เอาล่ะก็ก็คือยังไปต่อ
เหมือนจะเลี้ยวออกแต่ไม่ได้เลี้ยวใช่ไหมคะ อ่า ใช่ครับ
ทีนี้จังหวะที่ไปต่อเนี่ยคือรถมันก็ไปหยุดคือไปอีกนิดนึงรถมันก็ไปหยุดเหรอคะ
ใช่ครับแล้วก็ไปต่อประมาณ กี่เมตรดีจะ ไปไม่ไม่ไกลเท่าไหร่นะ ไป ไม่เป็นไร
แล้วคนคนกลางคนที่ซ้อนคนแรกใช่ไหมคนที่นั่งติดกับคุณลุงเขาอะนะคะ
ก็คือลงมาแล้วก็ทำท่าเหมือนปัสสาวะ อ่า ใช่ครับ
โดยที่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เกิดอะไรใช่ไหมยังไม่ได้ยินคืออาไม่ได้ยินเสียงพูดไม่ได้ยินเสียงตะโกนอะไรเลยใช่ไหมคะ
แค่ได้ยินว่าลุงลุงบอกว่าผมยอมแล้วผมยอมแล้วสองครั้ง แล้วก็ตอนนั้นบะเอ่อ อ๋อได้ยินแบบอ้าว
แล้วก็ตอนนั้นอาร์มก็ตะคอกใส่แบบว่าเฮ้ยเฮ้ยแบบนี้สองครั้ง
ตอนที่อาร์มร้องเฮ้ยออกมาตอนนั้นเนี่ยคืออาร์มเห็นว่าคุณลุงโดนแทงหรือยัง
โดนแทงแล้วแบบไม่ยั้งเลยแบบเห็นคุณลุงเขาบอกว่าผมยอมแล้วผมยอมแล้ว
ก็มัดเลยตะโกนเลยแบบอันนี้เลย เอออามคนที่แทงคนแรกคือคนที่ลงไปเหมือนจะฉี่
หรือคนที่นั่งอยู่เป็นคนสุดท้ายของรถ เอ่อคนสุดท้ายของรถนะครับ

ท่าที่เขาแทงนี่คือคุณลุงนอนอยู่กับพื้นหรือว่า
คะ ถ้ายืนแต่มันแบบโค้งๆแบบใต้ล็อกคอครับพี่แทงข้างหลัง เอออามอามเห็นเลยใช่ไหมว่าลักษณะการแทงรอบแรกคือแทงที่ด้านหลัง

ใช่ครับ ไม่ยั้งเลยใช่ไหม ใช่ไม่ยั้งเลยแบบรัวเลยครับ
ที่แบบ ภาพติดตาเลยอะ อืม แล้วตอนคนนั้นที่แทงอยู่เนี่ยนะ
อีกคนนึงที่เหมือนจะลงไปปัสสาวะคนนั้นทำอะไรอยู่
คนนั้นเอา ยกมอเตอร์ไซค์ขึ้นแล้วก็เลี้ยว ก็มารับคนเนี้ย
ตอนที่น้องตะโกนอะตอน ที่อาร์มตะโกนนะครับ อะ อ่า
ตะโกนว่าเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยเขามารับผู้ที่คนแทง
คนร้ายที่แทงลุงครับ คุณตอนที่คนคนร้ายกระชาก
คุณลุงลงมาจากรถเนี่ยนะคะอามเขาเขาพาคุณลุงลากมาไกลจากรถ
หรือว่าคุณลุงวิ่งหนีคะ ก็ สองสามเก้าครับจากรถ อ่าอ่า
แล้วอามได้เห็นว่า อีกคนนึง เข้ามาแทงด้วยไหม
ไม่ครับเขาแค่เอามอเตอร์ไซค์ยกขึ้นแล้วก็เลี้ยวรถ
อ่าเพราะฉะนั้นเอางี้นะคะอาร์มเนื่องจากข่าวออกมานะคะ
ว่ามันมีบาดแผลตั้งยี่สิบกว่าแผลนะเท่าเท่าที่อาร์มนึกออกก็แล้วกัน
คืออามเห็นว่าเป็นคนคนเดียวเท่านั้นที่แทงใช่ไหม
ไม่ใช่สองคนช่วยกันแทงใช่ไหมคะ ไม่ใช่ครับคนเดียว อ่า
แต่ทีนี้แผลมันมีทั้งข้างหลังคุณลุงข้างหน้าคุณลุงตรงขาคุณลุงเนี่ย
อามพอจะนึกออกไหมว่ามันเกิดจากการที่เหมือนกับ
มันมีการต่อสู้หรือว่าเขาตั้งใจจะแทงหลายที่
พอพอจะนึกออกไหมครับ อ๋อของนี้ ตามไม่รู้เหมือนกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้านึกไม่ออกไม่เป็นไรเลยครับ
แล้ว คุณลุงได้ได้ยินเสียงคุณลุงตะโกนให้คนช่วยหรือพูดอะไรบ้างไหมครับ
ไม่ไม่ได้เงียบมากเลยแบบได้ยินคำเดียวว่าผมยอมแล้วผมยอมแล้ว
ได้ยินคำนี้สองครั้งก็พูดพอสักพักคนละเอ่อ
คนที่ทำคนทำลุงนะครับเขาขี่รถไปก็ลุงลุกขึ้น
ยืนแล้วก็เดินสองก้าวก็ล้มเลย อืม แล้วก็ผมก็วิ่งลงมาเลย อ่า อาม
เพราะฉะนั้นถ้าเอาเอาจากที่อาร์มเห็นนะคะซึ่งมันก็คงจะ
มันก็คงจะสลัวสลัวด้วยนะแต่เท่าที่อาร์มเห็นคืออาร์มเห็นว่า
คนแทงมีคนเดียวอีกคนเนี่ยลงมาแล้วพอรถคุณลุงล้ม
ระหว่างที่คนหนึ่งแทงอีกคนอะ จับรถคุณลุงขึ้นมา
แล้วก็เตรียมจะไปใช่ไหมคะ อามได้เห็นว่าคุณลุง ใช่ครับ
เหมือนกับต่อสู้ปัดป้องหรืออะไรได้บ้างไหมครับ ไม่ครับ
แค่ หาเอ่อแบบหาทางวิ่งอย่างเดียว ทางหนีอะไรอย่างเงี้ย อืม อามครับซอยนั้นเนี่ย
ซอยนั้นเอางี้นะเอาเท่าที่อาร์มนึกออก
คือซอยมันเปลี่ยวถูกไหม ใช่แบบไม่มีไฟเลยครับพี่แบบ
ถนนก็แบบไม่ค่อยดีอะไรอย่าง เงี้ยก็ แต่ถึงได้เป็นเหตุอย่างนี้ อ่า มันมันมันเกิด
เพราะฉะนั้นเวลารถอะไรเข้ามาก็จะเห็นเป็นที่สังเกตเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อืมอามเรา ครับเราพอจะนึกออกไหมว่าอันนี้พี่อาจจะถามละเอียดไปนะคะ
แต่ว่าเผื่อไว้คือดูแล้วสองคนที่ทำร้ายคุณลุงเหมือนคนเมาไหม
ไม่อะครับเป็นแบบธรรมดาเนี่ย ธรรมดาเป็นคนแบบ ปกติอยู่อะ
ไม่ไม่ได้ดูแบบโซเซไม่มีแรงงนเงยไม่ไม่ดูอย่างนั้นใช่ไหมคะ
อ่าอามมองจากตรงที่อาร์มอยู่มองสองคนนั้นน่ะ
ไม่เห็นรูปร่างหน้าตาอย่างละเอียดใช่ไหมคะ ไม่เห็นไม่เห็นครับ
เห็นแค่รูปร่างอย่างเดียว อ่า สูงไหม คนแทงอะอวบอวบสูงสูงหน่อย
เออแล้วอีกคนนึงล่ะคะ อีกคนนึงตัวผอมๆเตี้ยๆหน่อย
ผอมๆเตี้ยๆกับอวบๆสูงๆหน่อยนะผมผมเผ้าเป็นยังไงคะอาม
ผมทรงธรรมดาหรือว่าผมยาวหรือยังไงบ้างไหมคะ ผมธรรมดารองทรงสไตล์เนี้ยครับ
เอาล่ะอามค่ะยังไงก็แล้วแต่สิ่งที่อาร์มให้รายละเอียดมาก็น่าจะมีผลต่อคดีนะ
อามอามเห็นเท่านี้เนาะเอออามพี่ถามนิดนึงตรงซอยนั้นมันมีกล้องวงจรปิด
ที่มันพอจะไปเอามาเอามาประกอบคดีได้ตรงหลายจุดไหม กล้องวงจรใช่ไหมครับ เออ
มีหลายที่ไหมคะ อัน พอดีอาร์มก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับตรงตรงไหนก็
ที่มีกล้องวงจรอะไรอย่างเงี้ยครับ มีเยอะไหมตามบ้านคนอะมี

เคยครับแต่ไม่รู้จะอยู่แต่ข้างหน้าปากทางมันจะมี อ่าอ่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะคือช่วยช่วยกันหาข้อมูลนะ
ยังไงเบื้องต้นขอบคุณอาร์มก่อนนะคะ ค่ะอาร์มสวัสดีค่ะ ครับ
ครับสวัสดีครับ ขออภัย คุณวรินทร์ที่ต้องนั่งฟังพร้อมกันกับดิฉัน
ขออภัยนะคะเดี๋ยวพักสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์
ที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของสภ.ปากคลองรังสิตใช่ไหมคะ ครับ
พ.ปากคลองรังสิต เอ่อตำรวจเนี่ยพูดกับทางเราอยู่แล้วว่าคือเดี๋ยวจะเร่งคดีให้

คนที่เห็นแล้วก็เจ้าของบ้านเป็นคนโทรแจ้ง
แจ้งตำรวจ พอแจ้งที่สภ.ปากคลอง
เขาบอกว่าประมาณสิบนาทีสพปกครองก็มาครับ
แล้วจริงแล้วเนี่ยนะคะกล้องวงจรปิดคือ

แต่จริงถ้าเราถอยออกไปจากซอย
แล้วก็ไปถนนเมนแล้วก็ไปจนถึงจุดเกือบถึงวินนะพี่

ก่อนจะเลี้ยวเข้ามามันต้องมีแล้ว ใช่ไหม ใช่ครับ
จนถึงตอนนี้ไม่ได้มีใครช่วยแจ้งอะไรมาที่วิน
คนนั้นก็เห็นมีใครแจ้งเข้ามาไหม

ตำรวจบอกกับเราว่าอะไรบ้างคะ

ว่ายากไม่ยากตอนนี้ใกล้แล้ว

เบาะแสตอนนี้ที่ผมเข้าไปคุยล่าสุดก็
จะเป็นเรื่องการตรวจเช็คของกล้อง

ตอนนี้ในรูปคดีเขาก็ยังไม่ได้

เขากำลังดำเนินการอยู่

ใช่ครับเขาไม่ได้ใส่หมวกกัน ครับ จะง่ายมาก ถ้า

รถคุณพ่อ รถใหม่ไหม

มันเป็นแบบไม่ไม่น่าที่จะมาป้นได้

ปกติ นะคะรุ่นมาตรฐาน ครับ
มาตรฐาน อืม เอ๊ะแต่เวลาคนปล้น

พี่รู้ไหมว่าแบบมันขายในตลาดมันขายง่ายไหม หรือ อ๋อ อ๋อ อ๋อซึ่งอันนี้ตำรวจก็คงตามอยู่แล้วล่ะค่ะว่ารถจะไปโผล่ ขายง่ายครับง่ายครับ อืม
ที่ไหนเจอที่ไหนใช่ไหมคะ เอ่อ ที่วินคุยกันว่าไงบ้าง

ที่ที่ฉันถามอย่างนี้เนื่องจากทั้งสองท่านบอกว่า อย่างน้อยก็ถอยไปตั้งแปดปีอะที่เกิดเหตุในลักษณะแบบนี้ แล้วตอนนั้นไม่ถึงตาย
คือถอยไปไกลคือมาตอนนี้มันไม่น่าจะเกิด

ครับครอบครัวไปแบบนั้นฮะเราก็หาเช้ากินค่ำ ครับครอบครัวก็รออยู่ทางบ้านเนี่ย
เวลาที่เคยเข้าเขาต้องนั่งหน้ารอ

อยู่ช่วง เดียวกัน คุยนั่งดื่มกาแฟตอนกี่ทุ่มกันนะคะ ครับ อืม สามทุ่ม ปาร์ตี้กาแฟเนาะรอรับผู้โดย
สารเนอะเรา คนกะดึกใช่ ไหมคะ ขอมาปิดท้ายที่คุณวรินทร์คุณวรินทร์คุยกันพี่น้องสามคนที่ฉันขอครับผมครับ

แค่เราก็ปลอบน้องด้วยกันนะครับว่า เออพี่กับ พี่ก๋องกับพี่โต้ก็ยังอยู่ ก็ น้องก็เสียใจมากเพราะ
น้องรักพ่อคือทุกคนรักพ่อแล้วครับ
คนแถวบ้านเองก็ก็รักทุกคนเข่าทรุดหมดเมื่อรู้ว่าพ่อ เป็นอย่างนี้
ก็บอกกับน้องว่าไม่เป็นไรอย่าทำให้พ่อห่วง
พ่อก็เขาสู้มาตลอดนะครับ
คือหลายอย่างเขาก็ทำเพื่อกับทุกคนนะครับ
เข็นผมจนจบ แล้วก็น้องคนกลางก็ใกล้จะสำเร็จ
คือเขาก็อาจจะบ่นบ้างคือมันก็เป็นการผลักดันตัวเราเอง
ปกติเนาะ คุณพลพ่อเป็นแม่เนาะ ครับ
แล้วก็ก็ต้องสู้อยู่กับพี่น้องสามคน
พ่อเคยวาดความหวังให้เราสามคนเหมือนกับหรือเคยนั่งคุยกันไหมคะว่าเอ๊ะพ่ออยากเห็นอะไร
พ่อเขาชอบทหาร พ่ออยากให้คนคนกลางเป็น ทหารนะครับ

ก็ด้วยครับเขาคือตอนแรกเขาก็หวังกับผมแต่ผมก็ไม่ได้เป็น
คนเล็กคนเล็กนี่เขาเพิ่งย้ายมาอยู่ที่บ้านเดียวกันได้สักราวปีนะ

เขาต้องเป็นคนที่เจอคุณพ่อบ่อยใช่ไหมจากที่พี่ดอยเล่าให้ฟัง
คือเขาจะต้องได้ข้าวเช้าจากพ่อใช่ไหม ใช่ครับ

เขาก็ร้องไห้อย่างเดียวคือเขาเป็นคนแบบคือแต่ก่อนผมก็ไม่รู้ว่าน้องผมเป็นคนแบบนี้คือปกติแล้วถ้าคนกลางจะกลายเป็นคนที่แบบเก็บกดที่สุด
แต่คือกลายเป็นคนเล็กของผมคนน้องคนคนเล็กของผม

เอาอย่างนี้ค่ะ ดิฉันเชื่อว่าคดีนี้เร็ว ง่ายในแง่ของการทำงานของตำรวจนะคะ
ง่ายกว่าหลายคดีเยอะ นะแล้วเราฟังจากน้ำเสียงที่เราเราเราโทรไปตั้งแต่ก่อนก่อนเข้ารายการนะคะท่านก็ไม่ได้มีน้ำเสียงหนักใจใดๆ
คิดว่าได้ แต่ว่ายังไงขอให้กำลังใจทางครอบครัว นะคะ ครับ ครับผม
แล้วก็ขอบคุณจริงที่วันนี้มาร่วมรายการแล้วก็ให้เราแบบสักถามสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นนะ
แล้วก็เช่นเดียวกันนะคะขอบคุณที่มาให้ข้อมูลแล้วก็น่าจะปลอดภัย ครับ
แล้วก็ขอแสดงความเสียใจอีกครั้งที่ก็เสียเพื่อนสนิทนะคะ
ยังไงขอบคุณทั้งสามท่านนะ ขอบคุณค่ะ ครับผม ขอบคุณ

คดีนี้ที่เอามาเล่าให้ฟังเนื่องจากว่าก็มันไม่มีความซับซ้อนนะคะ
แล้วก็ไม่ได้ดูมีลักษณะอะไรที่มันใหม่แต่ว่ามันก็มีความโหดร้ายเหมือนกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ